นายภัยทูลเกรดแก้วเกลี้ยงนายอำเภอยางศรีสุราชจังหวัดมหาสารคาม
พร้อมนายกอบตยางศรีสุราชพาชาวบ้านสวมใส่ชุดพื้นเมือง
เสริงบุญบ้างไฟตีกลองกันอย่างสนุกสนานเพื่อขอฟ้าขอฝนและสืบสานวัฒนธรรม
ประเพณีบุญบ้างไฟของชาวอีสานซึ่งมี ยี่สิบสอง

จุดประสงค์ใหญ่ของการมีงานบุญบ้างไฟ
ก็เพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล

เพื่อให้พืชพันธัญหารมีความอุดมสมบูรณ์
จากนั้นก็เสิร์งกันหลอนพร้อมทั้งแบกประหลัดขิด
โดยได้เดินถือขันไปหาแผ่ปัจจัยตามหมู่บ้าน

มีคนบริจาคหลังคาเรือนละประมาณ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท

ในการจัดงานประเพณีบุญบ้างไฟยางศรีสุราช
จะได้มีอยู่กินกันอย่างตลอดปี
ซึ่งปีนี้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายน
ณบริเวณที่ว่าการอำเภอยางศรีสุราชจังหวัดมหาสารคาม